สัปดาห์นี้ค่ะช่วงสบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
จะพาไปพูดคุยกับนางงามคนสวยค่ะ
เป็นอดีตนางงามที่ถือว่าเป็นระดับตำนานเลยนะคะ

และตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเธอด้านหลังเห็นไหม

ธุรกิจนี้ค่ะปังมากเลยนะคะ
ปังขนาดไหนไปพูดคุยกับเธอกันนะคะ

สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
อยู่กับ Miss Thailand World ปี

ของพี่ส้มนะคะบ้านส้มขนมสวย

ค่ะ เป็นปีที่ที่เรายังเด็กมากต้องบอกว่านางงามสมัยก่อนอายุน้อย คือสิบเก้า สิบ เก้า แล้วพอได้เราได้ ปีนั้นเป็นไงบ้างคะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะตอนนั้นสิบ เก้า
รับตำแหน่งเนี่ยถามว่าดีใจไหมสุดขีดนะ ตอนที่เราไปอะเราตั้งใจไหมเราตั้งใจ แต่ ไม่ได้ตั้งหวังว่าต้องได้ ค่ะ พี่ส้มเนี่ยก็คือตามติดทุกเวทีเลยก็คือไป เชียร์ตลอด อืมก็ ก็ ส่วนใหญ่อย่างนี้ค่ะ
ต้องบอกแจ๊กกะลีนว่าพี่ส้มเนี่ยถือว่าเป็น Miss Thailand World รุ่นแรก ๆ พี่เนี่ย เป็น Miss Thailand World คนที่ หก ของประเทศไทย ค่ะ
ดังนั้นเราถือว่าเป็นรุ่นใหญ่รุ่นแม่แหละ

เราก็อยากจะดูเราก็อยากจะเชียร์มันเหมือนแบบสถาบันนางงาม
แล้วเรารักเรามีความรักในสถาบันนางงามจริงๆ
น้องเกดนี่เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าสอง พี่ส้ม หนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ ก็ห่าง กัน สอง ปี ค่ะ อืม
ตอนเกดประกวดพี่ส้มก็เป็นกรรมการ

บรรยากาศของกองเชียร์ยุคนั้นกับยุคนี้มันต่างกันยังไงบ้างคะ ค่ะเอ่
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่อลังการมาก

พอเวทีมันใหญ่มากๆเนี่ยมันทำให้เราตื่นเต้นไปหมด
เวลาเดินออกมาเรามองไม่เห็นคนข้างล่างเลยค่ะ

เป็นขนมไทยพี่ส้มต้องบอกว่าย้อนไป
ค่ะว่าเรามองอย่างนี้ว่า เวลาเราเป็นนางงามเนี่ยเราเราได้รับเกียรติมาก ค่ะ
แล้วเรามีโอกาสในชีวิตเยอะมากจาก เด็กอายุ สิบเก ค่ะ
สิ่งเดียวที่เราจะทำคือเราต้องรักก่อน
พอจบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเปิดสถาบันสอนเล็กๆกัน
เปิดเบเกอรี่อาหารฝรั่ง
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มามองตลาดว่าเราน่าจะไปในทิศทางใหม่
ก็เลยทำขนมไทยที่รูปทรงทันสมัยขึ้นค่ะ
ก็ถือว่าในนามบ้านส้มขนมสวย ถือว่าประสบผลสำเร็จ
ต้องขอบคุณ ลูกค้า ที่ที่เขารักเราด้วย อืมค่ะ
และเขาชื่นชมในขนมเราชื่นชมในตัวเรา
ชีวิตครอบครัวดีค่ะ มีสามีหนึ่งคน

ลูกคนโต สิบเก้า แล้วก็ก็ช่วยแม่

มีแฟนนางงามเดินมาถามพี่โต้งว่าสบายดีหรือเปล่าคะ

ส่วนคติประจำใจค่ะที่ทำให้พี่ส้มจากนางงามสู่วงการเชฟได้ค่ะ
ทุกคนมีโอกาสประสบผลสำเร็จทั้งนั้น
ถ้าตั้งใจและรักในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ฝากนะคะที่นี่โรงขนมรวมไปถึงมีเปิดเป็นโรงเรียนด้วย
มีสอนด้วยค่ะพี่ส้ม เปิดสอนแล้วก็ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราต้องขอบคุณพี่ส้มมากเลยนะคะ
หนูไม่มีมงให้แต่หนูมีของระลึกจากบันเทิงไทยรัฐนะคะ เป็นกระเป๋าเดินทางไว้บอก one day trip อะค่ะข้างในก็มีร่มมีอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณพี่ส้มชนาการมากนะคะขอบคุณมาก โอ้ยน่ารักมากขอบคุณค่ะ ทุกคนมีโอกาส
ประสบผลสำเร็จทั้งนั้น ถ้าตั้งใจและรักในสิ่งที่ตัวเ
ทำค่ะ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง นี่แหละค่ะทำ
ในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบสิ่งที่ประทับ

เริ่มจากที่ลูกชายชอบก่อนแล้วก็นำมาพัฒนานะคะ
แล้วก็จะมีแบบว่ามะยงชิดคว้านเมล็ดแล้วเอาข้าวเหนียวมูลเนี่ย
ยัดเข้าไปอย่างนี้ กินนะ
คือเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่แบบว่าสบายดีหรือเปล่าเอามาฝากนี่จะบอกเลยนะว่า หิวนะ
ถึงจะเปิดโรงเรียนสอนทำขนมได้คือต้องเป็นสิ่งที่เขารักจริง